คุณผู้ชมคะที่ชนบุรีค่ะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ก็คือวัยรุ่นสองคนบิดมอเตอร์ไซค์เหมือนกับแข่งกันมาสองคันนะ
แล้วเสร็จแล้วเขาหักหลบรถเก๋งคันข้างหน้า
ก็เลยไปเฉียวกับรถมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรหน้าเออกล้องหน้ารถที่จับภาพเอาไว้ได้เดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตนะคะนี่ ปึ๊บ เห็นไหมคือ สองคันที่เขาขี่มาเนี่ยเขาฉีกออกสองข้างของ รถ เก๋งสีแดงแล้วคันทาง โอ้โอ้โอ้โอ้ โอ๊ย อืมใช่ ครับ

ก็จะตำหนิอยู่แล้วว่าอ้าวเป็นแก๊งเด็กแว้นหรือเปล่ามาก่อความไม่สงบแบบนี้อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ภาพแบบนี้เราจะเห็นกันบ่อย อันนี้เมื่อก่อนเราก็นำเสนอในกรุงเทพมหานครใช่ไหม ทีนี้ต่างจังหวัดเขาก็ มีแบบ นี้เหมือน เป็นผมผมเป็นห่วงเขา เป็นห่วงในชีวิตของ วัยรุ่นเหล่านี้แหละ ครับ อือฮึ